ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องฟังนะคะเราตามความคืบหน้าให้ค่ะ
เพราะมันเป็นภาพลักษณ์แล้วก็ชื่อเสียงของประเทศไทยนะคะ
สองแม่ลูกชาวรัสเซียมาเที่ยวที่น้ำผู้ร้อนที่อำเภอปลายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ปรากฏว่าลูกชายพลาดตกลงไปในบ่อ
น้ำร้อนลวกร่างกายไปสักประมาณเก้าสิบ
แล้วยังไงต่อคะเด็กเนี่ยอาการสาหัส
แม่ชาวรัสเซียไปแจ้งความไว้ในท้องที่
ปรากฏว่าเธออ้างบอกว่าตำรวจในท้องที่เนี่ยไม่รับแจ้งความ
สุดท้ายไปร้องเพจค่ะอีซ้อขยี้ข่าวเอามาลงเพจนี่
รู้ไหมข่าวบ้านเราดังอีกแล้ว
ดังยังไงคะเพราะว่าคุณแม่ชาวรัสเซียท่านเนี้ย
ไปร้องสื่อรัสเซียให้ช่วยตี
ที่ปลายนี่เป็นรอยต่อระหว่างแม่ห้องศรกับเชียงใหม่ถูกไหม?

ใช่ค่ะเป็นเรื่องใหญ่นะคะนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม

เราลงพื้นที่เลยนะคะไปตรวจสอบ

แล้วก็ตำรวจภูพิงราชนิเวศเนี่ยนะคะ

ไปพบนะคะว่าเด็กชายชาวรัสเซียเนี่ย
น้องยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
ซึ่งมีการถูกส่งตัวต่อมาจากอำเภอปลาย

คือโรงพยาบาลของปายเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเล็ก

ก็เลยถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมหมอกลัวว่าอะไรรู้ไหม
กลัวว่าน้องจะติดเชื้อเนื่องจากว่า
โอ้โหบาดแผลทั้งตัวเลยค่ะถูกน้ำร้อนลวก
ตอนที่เราไปถึงตำรวจไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยคือตั้งใจ
ตำรวจตั้งใจจะไปคุยกับคุณแม่ของน้องแต่คุณแม่ไม่อยู่
คือตอนนี้จะติดต่ออะไรต้องติดต่อผ่านคุณแม่เท่านั้น
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองเลยนะคะ
จะไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องของการช่วยเหลือเรื่องของแนวทางต่าง
ถ้าเกิดว่าช่วยได้ก็จะช่วยอย่างเต็มที่นะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวต้องติดตามว่าสุดท้ายแล้วเรื่องจะเป็นอย่างไงนะคะ
ไม่มีป้งมีป้ายระวังเหรอฮะ นี่ไง

ใช่ค่ะคืออันตรายมาก

แล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนหน่อยนะฮะ